สำหรับในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูข่าวแรกนะครับ

ไปดูนาทีชีวิตของเจ้าโคตัวนี้หรือว่าเจ้าวัวนี่แหละ

พอตกท่อแล้วทำไงเดือดร้อนชาวบ้านแถวนั้น
ก็ไปช่วยเหลือมันจนสุดท้ายใช้เวลากว่า สี่ ชั่วโมงนะ

ก็โคเป็นสัตว์ใหญ่
แล้วก็การช่วยเหลือโคเนี่ยมันก็เป็นบุญเป็นกุศลที่ดี
ส่วนใหญ่ช่วยโคหรือว่าจะปล่อยโคหรือจะพาโคกลับ

ปล่อยก็ได้จะยังไงก็ได้
แต่เนี่ยเขาช่วยกันช่วยโคเลยนะคุณ
นี่คือโคจริงแล้วก็เป็นวัวนะครับ

แต่โคตัวนี้นี่มันตกลงไปในท่อเล็กมากเลย
นี่ไงกำลังจะเล่าให้ฟังเป็นวัวเพศเมียนะครับ
ประมาณสี่ปีกำลังตั้งคันเลย

แล้วก็น้ำหนักของเจ้าวัวตัวนี้ประมาณสี่ร้อยกิโลกรัมครับ
โอ้โหร้องควนคลางอยู่ตรงท่อระบายน้ำ
เขาบอกว่าที่เป็นแบบนี้เพราะว่าหลุดมาจากเชือก
เจ้าวัวตัวนี้ต้องการที่จะไปกินย่าไง

ส่วนนี้คือภาพของเจ้าของนะครับ

กำลังรีบนำทูบเทียนมาจุดกราบไหว้ครับ

ขอให้นำวัวขึ้นมาจากท่อได้อย่างปลอดภัยทั้งแม่และลูก

เกือบหลายชั่วโมงแล้ว สองสาม ชั่วโมงได้นะครับ ค่ะ

ค่ะลุ้นลุ้น ต้องใช้เครนช่วยยกเลยนะคะแล้วใช้คนเยอะมาก

รวมถึงอาจารย์และนักเรียนวิทยาลัยสารพัดช่างบุรีรำ
โอ้โหเขาบอกว่าห้าสิบกว่าคนมาช่วยกัน

ยังไม่เป็นผลยังช่วยไม่ได้นะครับ

เชือกผูกรอบตัวแล้วก็ใช้รถยกดึงขึ้นมานะครับ

ลุ้นกันยิ่งกว่าดูมวยดูบอลอีกนะ

สุดท้ายครับใช้เวลานานกว่าสามชั่วโมง

ก็สามารถดึงขึ้นมาได้แบบนี้ครับ
โผล่พรวดขึ้นมา โอ้โหเหนื่อยสิ โอ้อิดโรยเหมือนกันนะ
คาท่ออยู่แบบนั้นคือต้องเอาน้ำรถไปเรื่อย
เพราะว่าเจ้าวัวตัวนี้มีอาการอิดโรยอย่างมากนะครับ
สุดท้ายก็สามารถนำขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ
แล้วก็ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งเจ้าวัวตัวนี้ก็ปลอดภัยนะครับ

อืม โอ้ดีใจด้วยเนาะ
เจ้าของนี่ถึงกับต้องบนบานสารกล่าวกันเลยทีเดียวนะคะ
โอ้ตายแล้วเห็นแบบนี้ก็ลุ้นตามอะ

แล้ววัวน้ำหนักเยอะมากแล้ว ตกลง ไปเนี่ย อืมเออ

แล้วชาวบ้านนี่นะวัวเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์คู่บ้านเลยนะ
มาหากินนะบางทีก็กินนมกินเนื้อก็ว่ากันไป

แต่ก็ถือว่าเป็น ข่าวที่น่าชื่นชมสำหรับชาวบ้าน ใช่
รวมไปถึงอาจารย์แล้วก็นักเรียนแถวนั้น

คนไทยสามัคคีแบบนี้ก็น่าชื่นชมนะครับ